ใครที่จดจดจ้องว่าคืนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมจะไปเคาน์ดาวน์ที่ไหนดี
และยังจะไปได้อยู่ไหมเดี๋ยวมาเช็คกันหน่อยนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามโดยรวมค่ะถ้าสถานที่ไหนมีการจัดงาน
จะต้องปฏิบัติการมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
กระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่าช่วงปีใหม่สามารถจัดงานเขาดาวน์ได้
เอกชนซึ่งเป็นผู้จัดจะต้องยื่นขออนุญาตก่อนค่ะ
และจะต้องให้ผู้ร่วมงานปฏิบัติตามมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
ส่วนที่กรุงเทพมหานครมีการยกเลิกการจัดงานที่กรุงเทพเป็นเจ้าภาพ
เป็นไปตามมติของกรุงเทพเองค่ะ
เพราะต้องการป้องกันความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาด
ส่วนจังหวัดอื่นเป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะอนุญาตหรือจะสั่งห้าม
มีหลายจังหวัดนะคะที่ยืนยันจัดงานเขาดาวภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัด
ไม่ว่าจะเป็นบุรีรำนครราชศรีมาและเชียงใหม่
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครก่อนหน้านี้ก็จะเป็นลักษณะของห้างนะคะ
การจัดงานเขาดาวน์คือจัดมาแทบจะทุกปีอยู่แล้วนะคะ
และการจัดงานทุกครั้งก็จะห่วงใยต่อสถานการณ์
ปีนี้ตอนแรกบอกว่าจะให้จัดในพื้นที่ปกติแต่ทีนี้ยืนยันและเปลี่ยน
รวมทั้งเพจข่าวต่าง
แสดงว่าไม่ต้องไปแล้วนะคะรับชมที่บ้าน
ในงานจะมีการจุดพลุเหมือนเดิมสวยงามเหมือนเดิม
ต่อเนื่องประมาณเจ็ดนาทีและมีคอนเสิร์ตศิลปินดังให้ชม

เปิดคอมเปิดมือถือเปิดทีวีเต้นที่บ้านค่ะ
หลายคนก็เอ๊ะแจกอะไรดีนะช่วงนี้
การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในช่วงเทศกาลปีใหม่
ที่เมืองพลค่ะจังหวัดขอนแก่น

ฉีดวัคซีนให้กับประชาชนที่มารับวัคซีน
วันนี้ย้ำว่าเฉพาะวันนี้
มันเป็นการทำให้บรรยากาศการฉีดวัคซีนมันผ่อนคลายด้วยนะ

แต่ไฮไลท์ของหน่วยฉีดจุดนี้คือ
มอบของขวัญให้กับประชาชน
แจกรางวัลใหญ่เป็นทองรูปภัณฑ์หนักหนึ่งสลึง

อกจากนี้มีเครื่องใช้ไฟฟ้า
มีสิ่งของต่างรวมกว่าอีกสิบรายการ
ใครที่โชคดีได้รับรางวัลก็ส่งเสียงเฮสนั่นเลยนะคะ
เพราะนอกจากจะได้รับวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันแล้ว
ก็ยังได้รางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยค่ะ
แหมดิฉันดิฉันครบแล้วอะ

แหม อันนี้เกินแล้วด้วยใช่ไหม